เรื่องเดือดก่อนฮะเดือดขนาดไหนเสียเมืองตรังครับ
เดือดเพราะว่ามีคนร้ายมาขโมยเหล็กเส้น
คือเขาเป็นเสาปูนนะเป็นเสาเข็มเป็นเสาปูน

แล้วเอากระเทาะปูนแล้วเอาเหล็กเส้นไปทำแบบนี้ไม่ต่ำกว่า ห้าหก ที
เจอสักทีเถอะเจอสักทีคืออะไร
เตะเสยหน้าเข้าไปคนร้ายหงายเงิบฮะ
เห็นเสาปูนขวามือใช่ไหมเสา ปูนเนี่ยเป็นเสาเข็ม ค่ะ

แต่เสียเนี่ยเป็นเจ้าของโรงเรียนสอนขับรถ
ทำแบบนี้คนร้ายมากระเทาะปูน
ขโมยเหล็กเส้นทำเป็นนิสัยเลยฮะ

เลยแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยจับด้วยกัน

แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยมาแค่พี่ดาบคนเดียว
พี่ดาบคือตำรวจภูทรเมืองตรัง
มาท่านเดียวครับไม่สามารถที่จะยื้อยุดฉุดกระชาก
คนร้ายสองคนสุดท้ายมันหลบหนีไม่ได้
แต่ก่อนจะหลบหนีเสียเตะเสยปลายคางไปที
พอเตะเสยปลายคางมันจะลุกสู้นะ

ถ้าหากอยู่ต่ออาจจะมีหนักไปกว่านี้บริหนีฮะ
หนีคนแรกหนีไปก่อนจากนั้นคนที่สองหนีตามไป

อ้าวแล้วจับใครไม่ได้เหรอคราวนี้ก็ยังจับใครไม่ได้นะครับ
เสียอู๊ดเมื่อสักครู่ที่เสียอู๊ดพิสารวีรวรรณ
อายุ หกสิบสาม ปี แจ้งเจ้าหน้าที่เพราะว่าคนร้ายแก๊งนี้
มันลักลอบตัดเหล็กจากเสาปูนเสาเข็มเนี่ย
ทำแบบนี้มาแล้วไม่ต่ำกว่า ห้าหก ครั้ง
พอมาเจอกลางวันแสกก็จับตัวได้

ก็หวังว่ารอบนี้จะเป็นรอบสุดท้าย
หากรอบหน้าจะไม่มาแค่เตะแล้วฮะ
เดี๋ยวรอบหน้าจะหนักหน่วงกว่านี้
หากยังมีพฤติกรรมขโมยของเห็นไหม
หนีสองคนเลยเอาแล้วไม่มีกุญแจมงกุญแจมือเหรอ
ใส่ไม่ทันใส่ไม่ทันกำลังตำรวจล็อกไว้ไม่อยู่
มันก็เลยใส่ใส่ด้วยเหมือนกันใส่อะไรใส่เกียร์หมา
วิ่งหน้าตั้งหายไปเลยทั้งสองคนครับ
เท่ากับว่างานนี้ได้เตะแค่หนึ่งที
แต่ไม่สามารถจับสองคนร้ายได้เลยครับ